นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิธีปล่อยขบวนรถหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยจากพายุโนรู
พร้อมด้วยหน่วยบริการสัตวแพทย์เคลื่อนที่พร้อมกันทั่วประเทศ
โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ราชการกรมประสุทธิ์จังหวัดปฐุมธานี
โดยสถานการณ์อุทธกภัยที่เกิดขึ้นกรมปศุสัตว์ลงพื้นที่
เร่งสำรวจจังหวัดที่ได้รับผลกระทบด้านปศุสัตว์
พบมี สิบ จังหวัดในการให้การช่วยเหลือเฉพาะหน้าไปแล้ว เจ็ด จังหวัด
คือศรีสะเกษ ยโสธร นครราชสีมา สิงห์บุรี ร้อยเอ็ด สุรินทร์ และอุบลราชธานี
ยังเหลืออีกสามจังหวัดที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป
คือพิษณุโลกเชียงใหม่และร้อยเอ็ด
โดยเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยสามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนเสบียงสัตว์
รวมไปถึงขอความช่วยเหลือด้านการปศุสัตว์ได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด
สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ หรือศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ในพื้นที่